ทุกผู้ชมครับมีนักเรียนชั้นป .สี่ คนหนึ่งที่จังหวัดแพร่นะฮะ
น้องเขาถึงกับนอนไม่หลับคุณยายต้องพาไปรดน้ำมนต์
เพราะว่าหลังจากเลิกเรียนพิเศษเนี่ยก็ไปนั่งเล่นนะแถวสนามเด็กเล่น ค่ะ
แล้วไปเจอเครื่องเล่นที่เป็นชิงช้ามันแกว่งเองได้ เหมือนที่เราเคยคุยกันอะอืม
ผีเครื่องออกกำลังกาย ประมาณอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูนะฮะ นี่ น้องถ่าย
บอกหนีแล้วไม่อยู่แล้ว คราวนั้นเป็นเครื่องออกกำลังกายแล้วแกว่งเองคราวนี้เป็นชิงช้าในสนามเด็กเล่นแกว่งเอง

ก็ผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์หรือว่า
เราดูกันเองแล้วก็โอ้ก็มีคนไปแกว่งแล้วก็ถ่ายคลิปนั่นแหละ
ลงโซเชียลแต่อันนี้คุณยายบอกว่า
หลานชายเห็นมันแกว่งเองจริง
ลมก็ไม่มีลมก็ไม่พัด
หลานก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่าย
ค่ะแล้วรีบวิ่งกลับบ้านด้วยความกลัวนี่ฮะนักเรียนชายชั้นปสี่นะครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่เบอร์วังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับตอนนี้โอ้โหโลกโซเชียลแชร์กันไปเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ชิงช้าแกว่งเอง เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นค่ำๆสองพฤศจิกายนนะฮะ
ช่วงนั้นนะครับน้องเนี่ยเขาเลิกจากเรียนพิเศษอยู่ที่แถวหน้าโรงเรียนก็นั่งรอยายมารับ
อยู่คนเดียวฮะเพื่อนกลับบ้านหมดแล้ว ตรงที่นั่งรอยายเนี่ยมันจะติดกับรั้วโรงเรียนแล้วมีสนามเด็กเล่น
ไม่มีใครอยู่เลยทำไมชิงช้ามันแกว่งอยู่ ลมก็ไม่พัดไม่มีใครสักคน
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้พยายามมองรอบว่ามีใครไหมก็ไม่มี
จังหวะนั้นก็นั่นแหละฮะคลุกคลักคลุกคลักแล้วก็เสียงก็บอกไม่อยู่แล้ว
น้องก็ไปแล้วนะครับเชื่อว่าถูกผีหลอกแน่
ถึงบ้าน เล่าให้ยายฟังเปิดคลิปให้ยายดู
นอนไม่หลับตลอดคืน ขนาดปิดคลิปไปแล้ว
ชิงช้ามันยังไปแกว่งอยู่เลยคุณเดี๋ยวมาสอน
แกว่งอยู่ในหัว คือมันเอาออกไม่ได้
ภาพมันติดตา ติดตานะครับ
วันรุ่งขึ้นยายต้องพาหลานเนี่ยไปรดน้ำมนต์นะฮะ

ถ่ายพอซ้อพอคนก็บ่มีก็เลยหกเข้าบ้าน
ยายเขายืนยันว่าหลานเขาเจอจริงนะฮะแต่ถ้าดูจากคลิปแล้วก็มันก็เป็นไปได้อยู่อย่างสองอย่างอะนะ สองสามอย่างอะนะ
ก็คือหนึ่งก็ถ้ามีคนทำก็แกว่งแล้วก็ถ่าย อาจจะแกล้งยายเล่นหรือเปล่า ใช่ไหมแต่แต่หลานเขายืนยันว่าเขาไม่ได้แกล้งเขาไม่ได้ทำ ค่ะ
ยายก็ยืนยันว่าหลานชายไม่ได้ไปทำ หรือลม ลมพัดใช่ไหม
ตัวใครตัวมันแล้ว ใช่ไหม แต่ด้วยความ
เอาพวกสวิงไข่หนึ่งฟองธูปเทียนมาช้อนขวัญช้อนขวัญให้หลานนี่ฮะหลานจะได้ไม่เกิดภาพติดตาอีก จะได้ลืมไปที่ผีชิง ค่ะอืม

จริง หลายพื้นที่แล้วด้วย เออหลอกเด็ก ค่ะ